เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ

ผู้ชายคนนึงเขาขับรถเบ้นเปิดประทุนเข้าไป

ตอนขาเข้าเนี่ยรถเบ้นคันนี้ไม่ได้รับบัตร

เจ้าหน้าที่ข้างในก็บอกว่าคุณต้องรับบัตรนะ

รอปภเขาก็ทำตามหน้าที่ว่าขอดูบัตรหน่อย
แล้วก็เนี่ยลงไปทำร้ายรอปภแบบนี้ค่ะ
เตะทั้งกระทืบทั้งต่อย

เนี่ยค่ะสุดท้ายหลังจากเรานำเสนอเรื่องนี้นะคะ
ตำรวจเขาก็ตามเรื่องต่อเขาจับได้แล้วนะคะ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปคนนี้ค่ะ
นายชนะธรรมวิชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของบาเบียในตลาดโอท็อปหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เขาก็ยอมรับสารภาพนะคะ
ตำรวจจับได้เนี่ยเขาก็มีปืนพกสั้นสิบเอ็ดมิลลิเมตรอยู่หนึ่งกระบอก
มีปืนบีบีกันอยู่หนึ่งกระบอกแล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนอีกเยอะเลย
นายชนะคนนี้เขารับสารภาพค่ะบอกว่าเป็นคนลงมือจริง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถไปส่งเพื่อนเป็นชาวต่างชาติที่โรงแรม
ขาเข้าไม่ได้แลกบัตรพอขาออกรอปภก็ไม่เปิดไม้กั้นให้
คือรอปภเขาก็ทำตามหน้าที่เขาก็ขอดูบัตร
คุณไม่มีบัตรเขาก็ไม่เปิดไม้กั้น
นายชนะบอกว่าผมก็เลยไม่พอใจ

เมามาด้วยทำให้ขาดสติทำงานเยอะด้วยพักผ่อนน้อยด้วย
ค่ะก็ข้ออ้างหลายอย่างเลยพักผ่อนน้อยนอนน้อยเมาด้วยโมโหด้วยก็เลยก่อเหตุ
สุดท้ายก็บอกว่าพร้อมที่จะขอโทษรอปภคนนี้นะคะแล้วก็พร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
ส่วนปืนที่มีการหยิบปืนออกมาขู่ด้วยที่เราเห็นในคลิป
ก็เลยกลัวจะได้รับอันตรายเขาบอกแบบนี้
ทางตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
พลตำรวจรีธีรพลทิพย์เจริญ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตบอกว่าตอนนี้
ก็ต้องไปตรวจสอบบาเบียของนายชนะด้วยค่ะ
ว่าปืนเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในบาเบียตามที่บอกหรือเปล่า
ถ้าปืนไปเก็บไว้อยู่ในบาเบียจริง

เขาก็จะสาวไปด้วยว่ามันผิดกฎหมายไหม
ตรวจสอบใบอนุญาตการถือครองอาวุธปืนอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าเขาทำหน้าที่ในการตรวจบัตรเข้มงวด
เพราะมันเป็นมาตรการในการคัดกรองบุคคล
เข้าไปในสถานที่ที่มีคนเยอะค่ะ

รอปภเขาก็ต้องเข้มงวดเพราะมันอาจจะเกิดอาทยากรรมแบบไม่คาดคิด
รปภเขาก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ตำรวจออกมาชมเลย
ป่าตองเนี่ยตำรวจบอกว่ามันเป็นพื้นที่เป้าหมายในการก่อวินาศกรรมมาโดยตลอด
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่เขาก็ต้องทำงานแบบเข้มงวด
ตำรวจแจ้งข้อหากับนายชนะสองข้อหานะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
คมคู่ให้เกิดความกลัวปล่อยตัวนายชนะกลับไปแล้วค่ะ
ส่วนรอปภที่ถูกทำร้ายฝ่ายบริหารโรงแรมบอกว่าเดี๋ยวจะหารือกัน
ก็จะมอบเงินเยียวยาให้ด้วยนะคะ
ก็อ้างว่าตอนตัวเองเข้ามาเนี่ยก็ป้อมแลกบัตรตอนขาเข้าไม่มี
ก็มาถึงตรงตัวอาคารแต่ถึงเวลาไม่ให้เพื่อนชาวต่างชาติเขาขึ้นโรงแรม
เพราะว่าทางรอปภโรงแรมก็อย่างที่ตำรวจบอกไง
ไม่ได้แลกบกแลกบัตรมาเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับ